คือคุณโก้ธีรศักดิ์เป็นพิธีกรนักร้องอารมณ์ดีนะ

ขึ้นภาพคุณโก้มาก่อนคุณผู้ชมจะได้รู้จักว่า

คือคุณโก้เนี่ยล่าสุดเนี่ยทำให้ตัวเองเนี่ยคือยิ้มไม่ออกแล้ว

ปรากฏว่าคือลูกน้องในบริษัทเจอคนข้างบ้านสาดน้ำกรดนะฮะ
แล้วนี่คือข้อมูลที่เขาส่งมาไปดูกันหน่อยครับ

นะครับ สิบเดือน สิบเอ็ด เฮ้ยคุณ เดี๋ยว อะไรอะคืออะไร
ฉันกันดูแล้วก็งง คือเขาบอกว่าคนเจ็บ

อารมณ์ไม่ดีเพราะว่าอะไรฮะ
ก็มีร่องรอยบาดแผลครับ หรอ

แบบนี้นะครับ เหตุการณ์นี้
ครับลูกน้องคุณโก้เขายืนรอรายเดอร์
มาส่งพัสดุนะฮะผู้หญิงนะข้างบ้าน

ปวดร้อน โดยเฉพาะผิวหนัง
ที่โดนคาดว่าเป็นน้ำกรดสาดเข้ามา

สิบโมงสามสิบกว่านาที

กรุงเทพครับ โดยทางคุณโก้ธีร

ความยุติธรรมอยู่นะฮะด้านขวา

เป็นเหมือนกับเป็นรอยหยดจุดแบบนี้
ค่ะ คือคุณโก้เนี่ยบอกว่าคือดีนะมีหลัง

แย่แน่เลย ต้นไม้ใบไม้
ยังไหม้เลยนี่นะฮะเมื่อกี้ก็เห็น

อันนี้เป็นโพสต์ของพี่โก้นะคะ

เอ๊ะยังยังนึกหน้าไม่ออกนะฮะ

จ้งความเพื่อดำเนินคดี

อารมณ์ไม่ดีเพราะว่าอะไรฮะ

แล้ว แล้วก็มีข้อความเพิ่มเติมบอกว่า
บ้านเมืองมีกฎหมายเมื่อทำไม่ถูกเราไม่
ยอมแล้ว ทีมข่าวของเราพย
ติดต่อพูดคุยกับทางคุณโก้นะครับก็เล่า

แล้วลูกน้องเนี่ยไม่ได้เคยมีปัญหากับข้างบ้านนะ

น้ำกรดลงมาหรือเปล่าแต่พฤติกรรม
ของเพื่อนบ้านคนนี้สิ่งที่คุณโก้สะท้อนก็
ก็คือ โอ้โหชอบโหวกเวกโวยวายนี่นะฮะเห็นไหมอ๋อยังฮะ
คุณผู้ชมคุณโก้คือคนนี้หลังไว้ผมยาวเลยโอ้โหดูแบบ

ทำได้แต่ทนทนทน

บางครั้งถืออาวุธขู่ว่าจะมาตี
ถมน้ำลายใส่เป็นที่เอือมระอาของเพื่อนบ้านระแวกใกล้เคียง
ภาพด้านขวาคือเสื้อฮะร่องรอยที่มันเป็นเหมือนกับรอย
ด่างเนี่ยฮะซูมไปใกล้ๆแบบ
นี้ คุณโก้มองว่านี่เป็นภัยคุกคามหรือเปล่า อาการของ
ลูกน้องตอนนี้เนี่ยหมอบอกว่าผิวหนังถูกสารเคมี
มีรอยไหม้ที่คอที่หลังต้นแขนขวาด้านหลัง

เขาคงฮึกเหิมอะครับ แล้วก็คงแบบว่า
ก็เลยทำแบบนี้ ซึ่งเราก็แบบว่ารู้สึกมันไม่ยุติธรรมอะ
แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องคนที่เป็นพนักงานอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นอะไรขึ้นมาเขาตาบอด ใครจะดูแลเขา
ใครดูแลพ่อแม่เขาไม่เคยมีปัญหาอะไรนะครับ
เพราะว่าของเราก็อยู่ส่วนของเราแต่ของเขาเนี่ย
แค่คนจอดรถอะอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเขาเขาก็ออกมาด่าแล้วนะ
นี่ฮะเดี๋ยวรอตรวจสอบเพิ่มเติมกันแล้วกันนะครับ
เฉพาะในมุมของเพื่อนบ้านด้วยว่าเขาจะมีคำอธิบายยังไง
และสุดท้ายคนกลางอย่างคุณตำรวจวังทองหลางเนี่ย
จะช่วยเคลียร์เรื่องนี้ให้จบลงอย่างไรนะฮะ
ใช่เดี๋ยวต้องไปดูว่ามีปัญหาเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ